มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์
เอาละครับคุณผู้ชมครับมูไนท์ทำบุญวันนี้นะครับ
เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปกันที่วัดปฐุมธารามจังหวัดนครพนมนะครับ
เพื่อไปชมความงดงามนะครับที่เกิดจากการแกะสลักต้นตะเคียนขนาดใหญ่
ซึ่งมีความยาวกว่า ยี่สิบ เมตรคุณผู้ชม
โดยเขาเนี่ยได้นำต้นตะเคียนนั้นมาแกะสลักเป็นเรื่องราวพุทธประวัติของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฮะ
จะสวยงามขนาดไหนไปที่นครพนมพร้อมกันเลยฮะ

เราเดินทางไปที่นครพนมครับ
ไปพบกับต้นตะเคียนยักษ์โบราณ ที่เชื่อกันว่ามีอายุกว่า สองพัน ปี
แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นคือ
ตะเคียนขนาดใหญ่ต้นนี้ยังแกะสลักเรื่องราวทางพุทธประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้บนเนื้อไม้ทั้งสองด้าน ได้อย่างสวยงามลงตัวมากๆครับ
กับมูไนท์ทำบุญ ภาพแกะสลักแฝงปริศนาธรรม บนต้นตะเคียนยักษ์ สองพัน ปี
วัดปทุมมาราม ตำบลนาเข อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนมครับ
เริ่มแรกก็คือเกิดจากนิมิตว่าให้ไปเอาเข้ามา
รู้ไหมว่าตามหามาพันกว่าปีมาแล้ว
นี่เป็นสมบัติที่เราได้สร้างมาด้วยกัน
อาจจะนำไปช่วยให้พ่อท่านได้สร้างเมืองอยู่ตรงนั้น

แล้วก็บอกว่า พระอาจารย์เนี่ยเป็นเจ้าเมืองอยู่ตรงนี้
ตอนนั้นมันก็แย้งกันในความรู้สึกทั้งหมดแหละ

แล้วก็พยายามที่จะสอบถามตามหาอยู่ว่าว่าอยู่ที่ไหนมันมี
ก็จนช่วงเดือน มกราก็มาฝันอีกว่าไปยืนอยู่ตรงฝั่งน้ำ
แล้วก็มองไปเป็นฝั่งห้วยแต่ไม่รู้ที่ไหน
มองไปเขาก็บอกว่าเอาแล้วเธออยู่ไหน

กำลังว่าจะเดินลงไปก็ตื่น
ก็มาฝันอีก ฝันก็ย้ำอยู่ในที่เดิมนี่แหละ
ก็เดินลงไปตรงกลางห้วย ก็ไปไปจับ
เหมือนกับนั่งอยู่ตรงสันทรายที่อยู่ตรงกลางลำห้วยเนี่ยนะ
พอนั่งไปสักพัก เสร็จแล้วมันก็ขยับ
พอขยับก็เป็นเหมือนตะภาพน้ำอะตัวใหญ่มาก
ชั่วอึดใจก็โผล่หน้าออกมา
โผล่หน้าออกมาก็เป็นผู้หญิง ก็ผงกหัวบอกว่า

ภาพทั้งหมดที่บันทึกไว้เพื่อบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมด
ก็บันทึกไปจาก step ที่มันฝันอยู่ซ้ำๆซ้ำๆเพื่อที่จะได้ไปไปเอามาให้ได้
และในส่วนของการแกะสลักภาพแฝงปริศนาธรรมบนตะเคียนยักษ์ สองพัน ปี
พระอาจารย์จินดาเล่าให้ฟังว่า
ท่านนำไม้ตะเคียนยักษ์อายุราว สองพัน ปี
ความยาวประมาณยี่สิบเมตร
เส้นรอบวงโคนต้นประมาณห้าเมตร
มาแกะสลักเป็นภาพนูนสูงรูปพระพุทธเจ้าปางปรินิพพานทั้งสองด้าน
พร้อมทั้งเรื่องราวทางพุทธประวัติอย่างย่อในส่วนต่างๆของไม้ตะเคียน
ซึ่งล้วนมาจากนิมิตของท่าน
แล้วนำมาออกแบบร่วมกันกับช่าง
เพื่อทำการแกะสลัก โดยมีวัตถุประสงค์
เพื่อต้องการที่จะให้ประชาชนได้เข้ามากราบไหว้เป็นสิริมงคลกับตัวเองครับ
และยังเป็นการสร้างจิตสำนึกให้ประชาชน เยาวชน ลูกหลาน
มีจิตสำนึกอนุรักษ์หวงแหนในพระพุทธศาสนาอีกด้วยครับ
ในเบื้องแรกตั้งใจว่าจะเอามามาทำเป็นบานประตูโบสถ์
ก็ไม่รู้จะได้สักกี่บานเพราะมองแล้วมันมีมันมีโพรงอยู่

แต่พอเขามาเข้าฝันก็บอกว่าขอบารมีของพระพุทธเจ้าได้ปกป้องคุ้มครองเธอ
ให้ได้สำเร็จตามความปรารถนา
และฉันก็จะยกเธอขึ้นให้สูงที่สุด
แล้วก็ขออนุญาตแกะสลักรูปพระพุทธเจ้าปางปรินิพพานนี่ไว้ในพื้นผิวของเธอ
อีกอาทิตย์หนึ่งต่อมา ไอ้ช่างมันก็มานะไอ้ช่างคนที่มาจากสกลเนี่ย
เขาบอกว่าสามคืนที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่ที่ผมจะตามหาพระอาจารย์เนี่ย
บอกฝันเห็นแล้วเขาก็บอกว่าให้ไปพบพระอาจารย์
สลามาเสร็จแล้วก็ได้มาสเก็ตภาพอย่างที่ให้ดูนะสเก็ตภาพก็ทำตามนี้
และไม่ได้มีเพียงต้นเดียวนะครับ ภายในวัดแห่งนี้
ยังมีไม้ขนาดใหญ่อีกหลายต้น รวมถึงรากไม้อีกเป็นจำนวนมาก
ซึ่งส่วนใหญ่ได้มาจากนิมิตของพระอาจารย์จินดา
เจ้าอาวาสวัดปทุมมารามเกือบทั้งสิ้นครับ
ก็สวยงามก็อบอุ่นใจดีนะ มันมาวัดก็เหมือนได้ มีความสุขทางใจนะ
ก็มีความรู้สึกปลื้มปิติยินดี แล้วก็ได้มากราบศรัทธาอยู่ที่นี่เป็นประจำ
ก็มาที่นี่ตอนแรกยังไม่พัฒนาขนาดนี้นะคะ
พอมาเห็นในรอบนี้ก็ถือว่าสวยงามมาก แล้วก็เป็นที่ศรัทธานะคะ
ก็อยากให้ทุกคนได้มาชมแล้วก็มาดูที่นี่
เพราะว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็น อยากให้มาเห็นเหมือนกันค่ะ
ความตั้งใจดีบวกรวมด้วยความสัมพันธ์ที่เชื่อว่า
ก่อเกิดผูกพันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน
ก่อให้เกิดงานศิลปะที่งดงามบนไม้ตะเคียน
ที่เชื่อว่ามีอายุกว่า สองพัน ปีนี้
ล้วนเป็นเรื่องดีๆทางพุทธศาสนา
คนร่วมทำก็ได้บุญ
ประชาชนผู้ศรัทธาก็ได้ชมความงาม
พร้อมๆกับเรียนรู้เรื่องราวทางพุทธศาสนาอีกครั้งครับ
ใครที่มีโอกาสไปเที่ยวจังหวัดนครพนม
อย่าพลาดเข้าไปกราบไหว้สักการะนะครับ
มูไนท์ทำบุญอยากบอกว่า
สวยงามยิ่งใหญ่จริงๆครับ
ห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะนอกจากจะได้ทำบุญแล้ว
ยังได้ชมงานศิลปะแกะสลักโอ้โห

นะครับที่อยากให้เราพาไปทำบุญที่ไหนนะครับ

ก็ส่งมามูกับเราได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ทุกคืนวันอังคารนะฮะเวลาสี่ทุ่ม
ใน มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีฮะ สวัสดีครับ